คุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงบรายกันหน่อยคุณผู้ชมคือที่วัดแห่งหนึ่งเขามีพระซึ่งสร้าง
แต่เมื่อวานเนี้ยลูกศิษย์ลูกหากำลังไปทำความสะอาดสาราการประเรียนเตรียมให้พระนั้นท
วัดเช้าเงยหน้าขึ้นไปพระประธานหายไปครับ
แล้วก็พระบริวารทั้งหมดสี่ห้าองค์หายไปทั้งหมดเลย
แล้วไม่รู้ว่าใครมาเอาไปอะ
แล้วหยกนี้เป็นหยกแท้นำเข้ามาจากต่างประเทศ
ตอนเอาเข้ามาน้ำหนักสี่ร้อยกว่ากิโล
แต่ว่ามาแกะสลักให้เป็นพระประธานเหลือก็สองร้อยกิโลได้

ต้องเอารถบรรทุกเนี่ยมาบรรทุกไปแต่ไม่รู้ใครมาทำตอนไหนนะฮะ
พระหยกของวัดบรมธาตุศรีสัตนาคดอยคำนิรันดิ
อยู่ที่บ้านป่ากอดำหมู่สิบสองตำบลป่ากอดำ

ถูกคนร้ายขโมยไปทั้งหมดเนี่ยสามองค์
ก็เป็นพระพุทธรูปบารมีศรีสัตนาค
ขนาดสิบเก้านิ้วสร้างด้วยหยกขาวน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม

ขออภัยอีกองค์หนึ่งเป็นหยกเขียว

แล้วก็พระพุทธรูปสร้างด้วยหยกขาว

พระครูประหลัดทวีศักดิ์ภูริทัศโตท่านเจ้าอาวาส

เช้าของวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ย
ให้ลูกศิษย์ไปทำความสะอาดสาราการประเรียน
ก็เตรียมทำวัดเช้าพระก็จะไปสวดมนต์กันแบบนี้
พบว่าพระพุทธรูปบารมีศรีสัตนาค
ขนาดสิบเก้านิ้วสร้างด้วยหยกขาวน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโล
ซึ่งเป็นองค์พระประธานและพระพุทธรูปที่สร้างด้วยหยกเขียว
แล้วก็หยกขาวอีกสององค์ก็หายไป

มันมีแท่นไม้ข้างประตูที่สาราก็มีพระนาคปรกสร้างด้วยสำริด

พระกริ่งกาญจนาพิเศษสร้างด้วยสำริดขนาดเก้านี้อีกหนึ่งองค์ก็หายไป

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำแล้วไม่รู้ว่าขโมยนั้นมาขโมยไปตอนไหน
เอาไปต้องหลายองค์แล้วองค์ต้องหนักขนาดเป็นสองร้อยกิโล

หลังจากนั้นเนี่ยทางพระเองก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพแม่ลาวแล้วก็ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็เข้ามาเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้าย
และพระพุทธรูปบารมีศรีสัตนาคเนี่ยคุณผู้ชมเป็นหยกขาวหนักต้องสองร้อยกิโล
คือเขาบอกว่าการจะยกการจะเคลื่อนย้ายพระองค์นี้ต้องยกกันสักสี่ซ้าห้าคน
แล้วมาทำกันตอนไหนทำไมไม่มีคนเห็น

ทุกมาจอดแล้วก็ยกยกใส่รถบรรทุกออกไปมูลค่า
ค่าคุณผู้ชมมันเป็นล้านนะครับนี่ฮะองค์นี้ฮะหายไปครับไปฟังเสียง
ท่านเจ้าอาวาสหน่อยครับ น้ำหนักสองร้อย
กิโล อ่า ต้องใช้คนทั้งสี่คนยก อ่าแต่แท่นตัวนี้แหละ

สองคนต้องต้องอยู่ข้างบน แล้วสองคนต้องอยู่ข้างล่าง
อย่างนี้แสดงว่าต้องใช้รถมา มีรอยล้อมีอะไรไหม ต้องใช้รถ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพระไปไปวันไหน
เราไม่รู้ว่าเขาไปวันไหน แล้วช่วงหลังจากที่วันนั้นมีฝนตกอะไรไหม
มีมีมีเห็นเด็กว่ามีตกตลอด ใช่ แสดงว่ารอยล้อก็จะไม่มี
ลักษณะก็คือน่าจะเป็นคนภายใน ถึงจะรู้ว่าพระองค์นี้ มูลค่าเท่าไหร่
เพราะเราไม่เคยบอกว่าพระองค์นี้มีมูลค่า เราไม่เราไม่เคยพูดเรื่องนี้
ไม่เคยพูดถึงเงียบกริบตลอด มูลค่านี่ประมาณสักเท่าไหร่ ทั้งฝาอุโมงค์ก็
เกือบล้าน ก็น่าจะเป็นล้านแหละครับท่านเจ้าอาวาสสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนในที่รู้ว่าพระองค์นี้มีมูลค่าขนาดนี้
คนในที่ท่านพูดถึงเป็นใครเดี๋ยวตำรวจต้องทำหน้าที่สืบกันต่อ
เพราะว่าพระหยกขาวเนี่ยมันเป็นหินหยกที่นำเข้ามาจากอาฟกานิสถาน
ตอนที่เอาเข้ามาเนี่ยน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัมเป็นหยกก้อนใหญ่
แล้วก็มาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปให้เหลือสองร้อยกิโลกรัมนะฮะ
ได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระสังฆราชองค์กรนะฮะ
พระสังฆราชองค์กรได้ประธานชื่อพระพุทธบารมีศรีสัตนาคาราช
เมื่อปี สองพันห้ามร้อยห้าสิบห้า ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้มีพุทธคุณในตัว
ก็คือถ้าเป็นวันปกติทั่วไปก็จะเป็นสีขาวอมเหลืองแต่ถ้าคุณผู้ชมเชื่อไหม
ถ้าเป็นวันเพ็ญสิบห้าค่ำองค์พระท่านจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวตองอ่อน
นะฮะเป็นสีเขียวตองอ่อนแบบนี้นะฮะซึ่งชาวบ้านเขาก็นับถือสักการะบูชากันมา
เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของเขาที่เชียงบรายนะฮะแล้วตอนนี้ทุกคนต้องการจะนำกลับมา
ประดิษฐานเอาไว้ที่เดิมนะฮะที่ผ่านมาของวัดนี้ไม่เคยหายเลย
แต่ครั้งนี้คาดว่าคนในจะรู้เห็นนะฮะแล้วก็ให้คนร้ายมาขโมยไป
เมืองต้นตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะรู้ทางหนีที่ไล่ภายในวัดเป็นอย่างดี
และรู้ว่าพระหยกเนี่ยมีมูลค่าสูงมูลค่าเป็นล้าน
หรือน่าจะเป็นแก๊งลักพระตามใบสั่งนะฮะ
ตอนนี้ทางวัดตั้งรางวัลนำจับแล้วหนึ่งหมื่นบาท
ใครทราบบ่อแสแจ้งไปได้ที่ท่านเจ้าอาวาสนะฮะ
ของวัดนี้ได้เลยนะฮะเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเป็นที่เรียบร้อย
หรือไปให้ข้อมูลได้ที่สภแม่ลาวที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
จะเอาไปมันต้องใช้เวลา ต้องหลายคน
มันต้องมีเครื่องมือมีอุปกรณ์
ไม่ใช่ว่าอุ้มฟึ๊บไปได้ที่ไหน
รถใหญ่ต้องไปจอดอะไรอย่างนี้นะ เออนะฮะ